สวัสดีครับอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันหยุดอีกแล้วนะครับแน่นอนใครที่จะไปท่องเที่ยวตอนบนของประเทศไทยไปชมความสวยงามของทะเลหมอกไปชมพันไม้ต่างๆที่ตอนนี้กำลังเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้ถ้าหากไปแล้วจะยังหนาวเย็นหรือเปล่าส่วนภาคอื่นๆสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ
จะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับไม่รู้สึกถึงความหนาวเย็นครั้งนี้มากเท่าไหร่นะครับประกอบกับกระแสลมที่หอบเอาความชื้นมาจากทะเลนะครับเข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคหลังตอนล่าง
มาเจอกับอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกคลุม
การใช้รถใช้ถนนในระยะนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย

ก็คือมีกระแสลมจากทิศตะวันตก
อบเอาความเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัย
จึงทำให้มีความเย็นหล่อเลี้ยง

อาจจะต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศเป็นพิเศษนะครับ
ต้นสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะเกิดฝนในหลายพื้นที่
เพราะว่ามีคลื่นกระแสลมพาดผ่านในบริเวณดังกล่าว
ถ้าหากจุดไหนมีความชื้นเยอะหน่อยอาจจะมีเรื่องของลูกเห็บตกได้
บางจุดบางพื้นที่ตอนนี้มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นนะครับ
ใครไปก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยมาฝากกันด้วยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันหน่อยนะครับว่าจากปัจจัยทั้งหมดนี้
ทำให้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างไรกันบ้าง

จากการตรวจสอบภาคเหนือครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะครับ

ขึ้นยอดดอยก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณหกองศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับตอนเย็นมีอากาศเย็นนะครับ
มีหมอกแล้วก็มีฝนบางแห่งด้วยนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศานะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศา
บนยอดภูอยู่ที่ประมาณสิบองศาเซลเซียต
ภาคกลางครับจากการตรวจสอบก็คงมีอากาศหนาวเย็น
มีหมอกนะครับรวมไปถึงมีฝนตกบางแห่งครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณทางตอนล่างนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา สูงสุด สามสิบห้า องศานะครับ
ภาคตะวันออกจากการตรวจสอบก็พบว่า

มีฝนกระจายตัวบางแห่งต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาครับ
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ใครที่ไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้ฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
เฉลี่ยร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิ ยี่สิบสอง ครับถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ส่วนฝั่งอันดามันในระยะนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับ
สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิสูงขึ้นมาแล้วนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียตสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ตอนเช้ายังคงมีโอกาสเกิดหมอกนะครับ
แล้วก็มีฝนกระจายตัวบางแห่งนะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
จะต้องระวังหน่อยเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
ผลต่อการใช้ชีวิตแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป